ท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับว่า
เรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันแน่มันจะเป็นเพราะว่าเรื่องสุนัขมาขี้หน้าบ้านกันเนี่ย
แล้วถึงขั้นยิงกันตายมันจะจริงเหรอค่ะ
แล้วก็เป็นเครือยาศกันด้วยนะคนก่อเหตุมือปืนเนี่ยเป็นน้าชายนะฮะ
ฝั่งผู้ตายเนี่ยเป็นหลานเขยอืมนะหรือว่าจะเป็นเรื่องเมาเหล้าค่ะ
นะเมื่อวานเนี่ยเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับบ้านหลังหนึ่งที่บ้านหนองค้าหมู่หนึ่ง
ตะบลหนองค้าอำเภอพยุ จังหวัดศรีสะเกดนะฮะ

พายุเขานะครับก็ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะฮะ ตรงนี้เลยครับ ถนนคอนกรีตกลางหมู่บ้าน ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายสมยศรุ่งแสงอายุห้าสิบห้าปีนะครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ ค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวเข้าที่กลางหน้าอกนะแถวลิ้นปี่
กระสุนเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านของตัวเอง
คนก่อเหตุเป็นน้าเขยของนายสมยศ ชื่อนายสุนทรโสรสอายุหกสิบหกปี
บ้านอยู่ตรงข้ามกันนั่นแหละนี่ฮะคนนี้ครับคนก่อเหตุ
บ้านอยู่ตรงข้ามกันเลยกับผู้ตายน้าเขยน้าชายยิงหลานเขยเสียชีวิต
หลังจากก่อเหตุแล้วนายสุนทรไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับก็รอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำไปแจ้งข้อหาแล้วก็ยึดปืนของกลางเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
วันนี้คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
อยากจะไปหาข้อเท็จจริงหน่อยเพราะเมื่อวานนี้เนี่ย
ตามข่าวที่ฟังกันมาเนี่ยบอกว่าเป็นเพราะว่านายสุนทรเนี่ยเขาไม่พอใจที่ผู้ตาย
เนี่ยปล่อยให้สุนัขมาอึ มาถ่ายมาขี้แถวหน้าบ้านเขา
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเมาเหล้าแล้วมีปัญหากันตกลงมันเป็นอะไรยังไงกันแน่นะครับ วันนี้ญาติ
นะครับ ก็ให้ข้อมูลมาว่า ผู้ตายกับคนก่อเหตุเขาก็ทะเลาะกันตั้งแต่เช้าแล้วล่ะเมื่อวานเนี้ยนะครับ
จากนั้น ผู้ตายนายสมยศเขากลับมาจากนากำลังกินข้าวอยู่
อยู่ครับนายสุนทรคนก่อเหตุเนี่ยถือปืนลูกซองมาแล้วก็ตะโกนพูดจาเสียดสี
อยู่แถวหน้าบ้านของผู้ตายเนื่องจากบ้านอยู่ตรงข้ามกัน
ผู้ตายก็เลยถือจานข้าวเดินออกมาจากบ้าน แล้วก็เหมือนกับไปมีปากเสียงกัน
ตรงจุดกึ่งกลางถนน อ่าบ้านอยู่ตรงข้ามกัน ฝั่งของนายสุนทรเขามีปืนอะ
เขามีปืนเขาก็เลยยิงใส่เลยฮะปืนนี้เนี่ยไปเอามาจากกระท่อมปลายนานะ
ความจริงลูกชายของนายสุนทรเนี่ยเขาเอาปืนที่บ้านไปซ่อนที่กระท่อมปลายนา
เพราะรู้ว่าพ่อเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนเวลาเมาชอบเอาปืนมายิงขึ้นฟ้า
เอาปืนไปซ่อนกระท่อมปลายนานี่ยังไปเอามาแล้วมาตะโกนหาเขาแล้วยิงใส่เขาเลย
จนเขาเสียชีวิต คุณพัชรวรินได้คุยกับภรรยาของนายสมยศนะฮะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าสามีกับนายสุนทรคนก่อเหตุเนี่ย
มีเรื่องทะเลาะบาดหมางกันมานานแล้วแต่ดั้งแต่เดิมแล้ว
อย่างก่อนหน้านี้ สุนัขที่บ้านของสามีอะนะ
ก็เคยไปกัดสุนัขที่บ้านของนายสุนทรผู้ต้องหา จนสุนัขของนายสุนทรมือยิงเขาตาย
ตั้งแต่นั้นเขาก็โกรธแค้นเรื่อยมา นอกจากนี้ยังมีเรื่องของสุนัขของสามี
ยังไปขี้ที่บ้านของนายสมยศ จนมีการด่ากันอีกไม่พอใจกันอีก นี่ฮะ
แล้วยังมีเรื่องเวลาเมา ก็จะด่ากันด่าทอนเป็นประจำ
เมื่อวานนี้หนักสุดเลยฮะยิงกันตาย
ส่วนภรรยาของคนก่อเหตุนะครับนางหนูเจียนอายุหกสิบสามปีบอกว่า
นายสุนทรสามีของเธอเนี่ยทุกครั้งที่กินเหล้าชอบไปหาเรื่องกัน
หาเรื่องคนอื่นกันอยู่ ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยนะ
คู่นี้เขาเป็นน้าเขยเป็นน้าชายกับหลานเขยกันนะ
ก็ไม่รู้ว่าจะมาก่อเหตุยิงกันทำไมนางหนูเจียนบอกว่ามีครั้งหนึ่ง
นายสมยศที่เป็นหลานเขยเคยมาต่อว่าสามีของเธอแล้วก็เธอด้วย
หมาที่เลี้ยงเอาไว้ ไปถ่ายที่ฝั่งบ้านของนายสมยศอ่า
ฝั่งนี้ก็มีค่ะเนี่ยต่างฝั่งก็บอกว่าหมาแต่ละฝั่งเนี่ย
อึที่หน้าบ้านของแต่ละฝั่งกันก็ทะเลาะกัน
ตอนนั้นถึงขั้นไปฟ้องผู้ใหญ่บ้านนะ
ผู้ใหญ่บ้านต้องมาเจรจากลายเกลี่ยให้เลิกแล้วต่อกัน
แต่เหตุผลเมื่อวานนี้ที่ถึงขั้นยิงกันตายเนี่ย
ทางฝั่งภรรยาของนายสุนทรมือยิงบอกว่า
มันเป็นเรื่องของการกินเหล้านะ
เดี๋ยวลองฟังดูก่อน
ผู้ตายน่ะก็บ่ได้มากินน้ำดอก อันผู้กินน่ะก็บ่เอิ้นกัน เออ ก็เลยเว้าเสียสีกัน เออ มาต่อว่ากัน ครับ เออคนตายก็เลยมาต่อว่า
ผู้ตายมาว่าผู้ต้องหาว่ากินเหล้าแล้วไม่ชวน
ตกลงเขาถูกกันหรือไม่ถูกกัน

นายอำพรกรพัฒน์นะฮะผู้ใหญ่บ้านหนองค้าหมู่หนึ่ง
ต้องไปไกล่เกลี่ยมาให้แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะมีชนวนเหตุ
มาถึงการก่อเหตุเมื่อวานที่ยิงกันตายอะ ลักษณะนิสัยของทั้งคู่คือเหมือนกันนะฮะ
เวลาเมาเนี่ยจะมีเรื่องทะเลาะกันอยู่ตลอดถึงขั้นไม่นับญาติกันเลยทีเดียว
เลี้ยงหมานี่คือหมาขึ้นไป เป็นนิธีของ เป็นนิธีของนายสมยศ

มันเน่านะเป็นเครือญาติกันเป็นหลานเคย
ก็บอกแบบภาษาอีสานละกูกูมึงมึง
เพิ่นบ่นับถือนะครับเพิ่นบ่นับถือว่า
เป็นอันนี้เลย แต่ตอนเช้าเพิ่นก็ทะเลาะกันแล้วล่ะลูกเพิ่นแยกออกเทื่อสองเทื่อแล้วล่ะเพิ่นว่าลูกเพิ่นก็แยกบ่ไหวแล้วเพิ่นว่าก็ตกใจแล้วเนาะมันบ่เคยมีเนาะแถวนี้มันก็เงียบมาดนแล้ว
กะย้านนำแน่ ย้านอีหลี ครับ
ยานแล้วปืนปืนเนาะได้ยินแต่โคราชตอนนั้นก็แห้งแล้ว
เอาเป็นว่าไม่ว่ามูลเหตุจะมาจากเรื่องอะไรฮะก็ไปยิงเขาตายอะแหละ

ตอนนี้ก็ถูกตำรวจคุมตัวไปแล้วนะครับนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีสะเกดวันนี้แล้วนะครับ
ไม่มีญาติมาประกันตัวนะครับสำหรับคนก่อเหตุนะฮะ
ก็คือนายสุนทรโสรสนี่ครับอายุหกสิบหกปีแล้วนะฮะ
ถูกแจ้งสองข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการยิงปืนในทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควรนี่ฮะ
ค่ะ ส่วนเหตุการณ์